คุณผู้ชมคะมายังคงอยู่ที่เรื่องของการเลือกตั้งค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบสี่ มีนาคมมีบางหน่วยเลือกตั้งอะ
ติดปัญหานิดนึงเรื่องของกรณีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
กับในส่วนของต้นคั่วบัตรเนี่ย
มันไม่ตรงกันกรกตเนี่ยนะคะ
ไปใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ก็คือยาวเหมือนเดิมแหละ เวลาเดิมนะคะ

การเลือกตั้งใน หก หน่วย ห้า จังหวัดค่ะ
เนื่องจากพบว่ามีจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์
ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตน
แล้วก็ไม่ตรงกับลายเซ็นที่ต้นคั่วบัตรด้วย
นอกจากนี้จำนวนบัตรที่ถูกใช้ไป
ก็คือบัตรดีบัตรเสียบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนเนี่ย
ก็ไม่ตรงกับผลการนับคะแนนด้วย
สำหรับหน่วยเลือกตั้งทั้งหกประกอบไปด้วย
จังหวัดลำปางนะคะในเขตเลือกตั้งที่สี่จำนวนสองหน่วย
ได้แก่หน่วยเลือกตั้งที่หกหมู่ที่ห้าตำบลปางหลวงอำเภอกเกาะคา
แล้วก็หน่วยเลือกตั้งที่สามหมู่ที่สองตำบลศาลาอำเภอกเกาะคาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก
หมู่ที่หกตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย
และที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตเลือกตั้งที่
หน่วยเลือกตั้งที่สิบสองหมู่ที่สิบสองตำบลเข็กน้อยตำบลเขาค้อ
และที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะเขตเลือกตั้งที่
หน่วยเลือกตั้งที่หกหมู่ที่หกตำบลมะตูมอำเภอพรมพิรามนะคะ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครจะมีการจัดเลือกตั้งใหม่
ในเขตเลือกตั้งที่ สิบสาม หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบ
แขวงหัวหมากในเขตบางกะปินะคะ
สำหรับหกเขตเลือกตั้งนี้หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ในหกหน่วยไม่ได้ไปใช้สิทธิ์จะเสียสิทธิ์ห้าประการด้วยกัน
คุณผู้ชมนั่นก็คือคุณจะไม่สามารถยื่นคำร้องคัดค้าน
การเลือกตั้งสสได้ ไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งเป็น
สส สว หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น